โอ้โหแค่นี้ยังใหญ่ไม่พอ

มันเท่านิ้วหรืออันเท่าประมาณฝ่ามือ ถั่วพู ถั่วพูใช่ไหม อ่า อ่าใช่ใช่
แต่เนี่ยเรียกถั่วพูไม่ได้แล้ว ถั่วพู เรียกว่า
เอ้า ขู่ไหมล่ะ

ดูสิ โอ้ยนี่มันถั่วพู
เออมันต้องอย่างนั้นเขาบอกว่ามันใหญ่จริง

ถั่วภูยักษ์พันธุ์ฝักสีม่วงเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกยากที่สุดในบรรดาถั่วพูนะ
คือคนไทยแล้วก็นิยมทานถั่วภูกินกับอะไร
กินกับน้ำพริกใช่ค่ะ
แต่ที่นี่ครับโอ้โหถั่วพูเบลอเทอร์เลยครับ
ถามหน่อยสิกล้ากินไหม
เอาจริงนะไม่กล้าค่ะ
คือเขาบอกว่าลักษณะมันพิเศษแตกต่างจากถั่วภูทั่วไปตรงที่ฝักมันเป็นสีม่วง
มีขนาดใหญ่มากขนาดความกว้างของฝักนะสักสามนิ้ว
ยาวเนี่ยสิบสองถึงสิบห้านิ้วแล้วแต่โอ้โหบางบางขนาดใหญ่กว่านั้น สามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตร
เหมือนกัน ในขณะที่ เดี๋ยว ฟุตนึง
เป็นฟุตอะนี่นะ ถั่วพูฝักเขียวที่เราเห็นตามท้องตลาดมันจะมีความยาวแค่เท่าไหร่เอง
นิ้วเนี่ยตามภาพตามกราฟิกที่เราทำให้ดูอย่างเงี้ย
แล้วถามหน่อย เอาหม้อที่ไหนต้มอะ ต้มผัก
เขาบอกว่าถั่วภูม่วงยักษ์มันมีขนาดใหญ่กว่าถั่วภูปกติถึงสี่เท่า
ทางเทศบาลตะบนปลายพระยานะครับก็เลยนำเมล็ดเนี่ยมาทดลองปลูก
ในแปลงเกษตรของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเก็บเมล็ดเอาไว้นะ
แล้วยังไงเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนำไปเพาะขยายพันธุ
เพื่อใช้รับประทานในครัวเรือนและปลูกขายเป็นอาชีพ
เขาบอกว่าถั่วภูยักษ์ฝักสีม่วงเนี่ยเป็นถั่วภูที่หาทานได้ยาก
ถ้าไปขายนะ ราคาแพงกิโลกรัมนึงน่ะหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ฝักเดียวเอาอยู่ เอาอยู่เลย
บอกแบบนี้ฝักเดียวเอาอยู่คุณจะไปทำอะไรนะ
ยำถั่วพูโอ้ได้กี่จานเนี่ย
นั่นดิ ฝักเดียวคุณเอาอยู่เลย นะ
ดีก็คือลองปรับเปลี่ยนดูใช่ไหมปลูกให้มันใหญ่ยาวขึ้น
มันก็อาจจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกรูปแบบหนึ่ง
แต่เอาจริงไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเหมือนกับแบบฝักเล็กไหมไง
ไม่เคยทานนะคือฝักเล็กสีเขียวมันจะมีกลิ่นและรสชาติที่เฉพาะตัว
ใช่แต่อันนี้พอมันเป็นฝักใหญ่ก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะแตกต่างยังไง
ครับ นะคะใครเคยลองทานอะไรยังไงบอกกันมาได้เนาะคุณผู้ ชม เนาะ